ส่วนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็เป็นการชี้แจงนะคะข้อสงสัย ในคดีที่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไป ชนคุณหมอกระต่ายเสียชีวิตที่ทางม้าลาย ครับ อืม
แล้วมันก็มีข้อสงสัยหลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเนี่ยค่ะตัวรถมอเตอร์ไซคันนี้นะคะ
วันนี้เนี่ยทางสนพญาไทได้ชี้แจงความคืบหน้าของเรื่องนี้
นะคะบอกว่าได้มีการส่งรถมอเตอร์ไซคันที่ก่อเหตุเนี่ยไปตรวจสอบที่กองบังคับการตำรวจจราจรตั้งแต่เสาร์ที่ผ่านมาแล้ว
แต่ตอนนี้กำลังรอผลตรวจอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องความเร็วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ แล้วก็ต้องรอระบุผลที่เป็นตัวเลขที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนสัญญาการซื้อขายรถเนี่ยพนักงานสอบสวนเรียกตัวนายปฏิภาณผู้ขายรถให้กับสิบตำรวจตรีนรวิทย์มาสอบสวนแล้ว
พบว่ามีสัญญาการซื้อขายจริงนะคะ

ส่วนที่นายปริญญาพาดพิงว่าซื้อ ซื้อมาจากใครตำรวจจะออกหมายเรียกมาเพื่อสอบปากคำต่อไป
แต่แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรื่องที่มาของรถคันนี้แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาอ่าก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาครบเจ็ดข้อหานะคะ
ยืนยันว่าสามารถรวบรวมสำนวนส่งให้อัยการได้ในวันที่หนึ่ง เอ่อ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ครับ
ถ้าหากผู้ต้องหายังบวชอยู่ไม่ศึกก็อาจต้องมีการเจรจาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนการลงโทษทางวินัยก็เป็นเรื่องของหน่วยงานต้นสังกัดที่จะพิจารณาสอบสวนค่ะ
ทีมข่าวช่องหนึ่งพบรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์คันนี้
อันนี้เป็นประเด็นที่มีการเปิดขึ้นมานะคะ
ว่าไม่ได้ไปจอดในที่เก็บของกลางเหมือนกับคดีอื่น
แต่ว่ากลับพบว่าไปจอดที่หน้าแฟลต์สี่ที่พักตำรวจสนพญาไท
ล่าสุดวันนี้รถคันนี้ก็ถูกจัดเก็บไว้ในที่เก็บรถมอเตอร์ไซค์ของกลาง
ภายในพื้นที่สนพญาไทแล้วค่ะ
ขอให้มั่นใจนะครับในการทำคดี
ว่าสนพญาไทเนี่ยนะครับไม่มีการบิดเบือนในเรื่องข้อเท็จจริง
ไม่มีการผิดเพี้ยนในเรื่องของพฤติการในสำนวนแน่นอน

อย่าอย่าไปมองในเรื่องของกระแสโซเชียลที่ ออกมา
ว่าเราจะมีการช่วยกันตามที่ได้ ออกมาในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ขอให้เชื่อเชื่อมั่นนะครับ ลำตำรวจเราทำอย่างตรงไปตรงมาและทำเต็มที่นะครับ เนี่ยค่ะ
ขณะที่เส้นทางเรื่องของการโอนลอยบิ๊กไบท์ดูคาติคันนี้ค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกเหมือนกัน
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลการซื้อขายรถบิ๊กไบค์ดูคาติคันนี้นะคะ
ตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายพบว่ามีการเปลี่ยนมือไปถึงห้าครั้ง
คนแรกก็คือนายภัยทูลเสาหลวงเป็นคนที่ครอบครองรถคันนี้ในเล่มทะเบียนรถนะคะ
แล้วก็โอนลอยไปให้ในต่อเจ้าของเต็นต์รถสกลนคร
พอมีข่าวก็นำเอกสารหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่ารถคันนี้มีการซื้อขายแบบโอนลอยจากนายไพฑูรย์ให้กับตำรวจ
จากนั้นก็ประกาศขายให้กับนายพิชัยสอนทองเต็นท์รถเมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี หกสอง
นายพิชัยก็ประกาศขายรถต่อไปอีกทอดหนึ่งให้ลูกค้าที่จังหวัดพิจิตรก็โอนลอยไปเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ต่อจากนั้นมีการขายต่อแบบโอนลอยไปให้นายปฏิภาณแล้วก็โอนลอยต่อไปที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท
เรื่องนี้ค่ะทนายเดชากิติวิทยานันท์บอกว่าสิ่งที่พ่อค้านิยมในการซื้อขายโอนลอยก็เพราะว่า
คือถ้าซื้อมาแล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นชื่อเจ้าของรถตามกฎหมายมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เช่นการแจ้งย้ายการโอนเล่มอย่างน้อย สามพัน บาทขึ้นไปเพราะมีแบบนี้
เขาก็บอกว่าต้องคิดดูแล้วล่ะค่ะว่าต่อไปจะต้องบังคับเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ ให้กวดขันมากกว่านี้ค่ะ อืม
ครับ คือการโอนลอยเนี่ยนะครับในวงการซื้อขายรถจักรยานยนต์เนี่ยส่วนใหญ่คนที่ซื้อรถจักรยานยนต์มาแล้วโอนลอยก็แสดงว่าไม่ต้องการใช้เองต้องการซื้อมาแล้วไปขายต่อก็เลยหลีกเลี่ยงการไปโอนลอยที่สำนักงานขนส่งเพราะว่ามันต้องเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าบาทและก็ต้องเสียภาษีอีกแสนละประมาณห้าร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นราคา

หลายคนก็ตั้งคำถามนี้นะคะ เอาบวชบวชได้หรือเปล่าเพราะว่ามีคดีติดตัวอยู่นะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาไปตรวจสอบแล้วขีดเส้นตายเลยบอกว่าจะต้องสึกวันนี้นะจะต้องสึกวันนี้แต่เจ้าตัวต่อรองบอกว่าขอสึกพรุ่งนี้เอาเรื่องนี้เป็นยังไงทีมข่าวนะครับไปคุยกับพระครูสถิตบุญยวัฒน์เจ้าอาวาสวัดด่านแล้วก็เจ้าคณะเขตยานาวานะฮะ บอกว่าเป็นพระอุปชาที่บวชให้กับพระนรวิทย์แล้วก็พระ
พบว่ามีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนามาที่วัดครับมาทำความเข้าใจกับพระอุปชานะฮะถึงกรณีที่บวชให้กับสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกกับร้อยตำรวจตรีนิมบัวดกเนี่ยนะฮะ คือพระครูสถิตเนี่ยท่านชี้แจงแบบนี้บอกเขา
เจ้าวาดวัดปริวาสราชสงครามโทรมาบอกตอนบ่ายโมงบอกว่าช่วยทำพิธีบวชให้กับตำรวจทั้งสองนายตอนบ่ายสาม
โดยใช้คำว่าขอให้ช่วยสงเคราะห์นะครับ
ก็เลยไปบวชให้โดยไม่ได้ถามเหตุผลหรือรายละเอียดอะไร
ซึ่งตำรวจทั้งสองนายบอกว่าจะบวชสามวันฮะนะครับ
ขณะทำพิธีเนี่ยนะครับพระนรวิทย์ก็ไม่มีเอกสารนะครับ
ที่เกี่ยวกับการตรวจสอบประวัติอะไรมาแสดง
แต่มีผู้บังคับบัญชามาพระท่านเห็นอย่างนี้ก็เลยบวชให้ครับ เรามา
เพราะในฐานะที่เป็นตัวแทนของเจ้าวาด ท่านโทรมาเราก็ไป แต่เรื่องอื่นๆนั้นพอพอประมวลได้ว่า น่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าอะไร เพราะคนที่นำมาเนี่ย เป็นเจ้านายของพระที่มา
แล้วก็ถวายทั้งจีวร ถวายทั้งบาทด้วยมือของตัวเอง
อันนี้เป็นเครื่องเครื่องเครื่อง ยืนยันอย่างหนึ่งว่า
ผู้บัญชาการเนี่ยเขาอนุญาต
ตอนที่ทำพิธีบวชนะพระครูสถิตบอกว่า
สังเกตแล้วล่ะสังเกตแล้วว่าพระนรวิทย์เนี่ย
ต้องกังวลใจมีปัญหาหนักใจแน่

อีกทีฮะ

อุปัชฌาย์สอนเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ก็สอนไปอย่างว่าผ้าเหลืองเนี่ย
เมื่อคุมกายแล้วไม่สามารถที่จะลบล้างอะไรต่างได้
ตอน ตัวพ่อแกร้องไห้อะ
เขาบอกว่าสิ่งที่ทำแล้วทำคืนไม่ได้พุทธเจ้าสอนไว้เลย
เอาแล้วเรื่องที่สำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าไปตรวจสอบแล้วว่ายังไง
คือพอไปแล้วไปคุยกับพระแล้วนะ
คือสำนักงานพระพุทธศาสนาบอกว่า
ท่านท่านต้องศึกวันนี้นะ
แต่ทางพระท่านก็บอกว่าขอเป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
เพราะอยากจะไปร่วมงานศพของหมอกระต่ายเป็นคืนสุดท้าย

คุณผู้ชมไปดูตรงทางม้าลายหน่อยนะครับ
ไปดูตรงทางม้าลายจุดเกิดเหตุหน่อยนะครับ
กรุงเทพมหานครวันนี้เขาไปตีเส้นแล้วโอ้โหชัดเลย
ไปตีเส้นนะฮะเป็นเส้นนูนนะครับ
แล้วก็มีการตีขนาดข้างแบ่งช่องจราจร
ช่องทางเป็นระยะทางห้าสิบเมตรก่อนถึงทางม้าลาย
แล้วก็คือเหมือนกับบังคับช่องจราจรให้มันแคบลง
เขาบอกว่าน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ส่วนที่หน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนคริน
ถนนพญาไทยเนี่ยนะครับเครือข่ายเมาแล้วขับ
นำโดยนายเจษดาแย้มสบายนะฮะกับกลุ่มเพื่อนของเขา
เอาช่อดอกไม้มาวางไว้อะไรให้กับหมอกระต่าย
นายเจษฎาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคนนับแสน
ที่ต้องพิการจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเอาดอกไม้มาวาง
วันนี้ขอไว้อะไรให้หมอกระต่ายและจะเป็นการกระตุ้นเตือน
จิตสำนึกของคนใช้รถใช้ถนนครับ ค่ะ
มีภาพชัดเจนในการข้ามถนนและชุมชน
แต่ยังมีอีกคนเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับ
ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่ไม่ได้เป็นข่าว
จริงอย่างที่คุณเจษฎาพูดเลยนะคะคือไม่รู้อีกกี่ชีวิตที่ต้องสังเวยไปเรื่องบนท้องถนนอย่างที่ไม่ควรเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ